เจ้าหน้าที่ตำรวจรุดไปที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าน่าจะเป็นเหตุคนงานฆ่ากันตาย
คุณผู้ชมฮะสภาพศพของคนงานที่ตายเนี่ยนะฮะนี่
ตรงบ่อระบายน้ำที่ไซส์งานตรงนี้

ตรงบ่อระบายน้ำของไซส์งานแห่งนี้นะครับ
ทีนี้ก็มีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย

มีอาการเมาไม้อย่างหนักเลยนะคุณนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในไซส์งานก่อสร้างโครงการ
ทางพิเศษสายพระรามสามดาวคนองนะครับ
ฝั่งตรงข้ามซอยราชบุรณะสามสิบสอง
นี่ฮะพบศพของคนงานที่นี่
ทั้งตัวแล้วก็หัวจมลงไปในบ่อระบายน้ำนะครับ
ทราบชื่อคือนายวัญชัยอายุห้าสิบแปดปี
เป็นโฟร์แมนคุมงานประกอบโครงสร้างสะพานนะครับ
ก็จมอยู่ในบ่อในระบายน้ำ
ตรงทางเข้าไซส์งานตรงบริเวณข้างป้อมรอปภ.
อย่างที่บอกไปเห็นแต่ปลายเท้าโผล่ขึ้นมานะครับ
พอนำศพขึ้นมาพบว่าสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น
รองเท้าแตะตามร่างกายไม่พบบาดแผลใด

จับผู้ต้องสงสัยเอาไว้ได้หนึ่งคน
ผู้ต้องสงสัยรายนี้เป็นคนงานด้วยกัน
มีอาการมึนเมาพูดจาวกวน
เนื้อตัวเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ
ชื่อว่านายกริตนัยอายุ ยี่สิบสี่ ปี

เขาก็หัวร้างข้างแตกเป็นแผลเหมือนกันฮะ
แต่ว่าพูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ขณะที่คนงานอื่นก็บอกเล่าเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย

พอมาเห็นอีกทีเขาก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับคนอื่นแล้วนะ
คือมีคนงานคนอื่นที่ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับ
คนที่น่าจะเป็นคนก่อเหตุหรือว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับ
ส่วนเรื่องของผู้ตายที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตหรือเปล่านะฮะ
คือคนงานแต่ละคนบอกว่าไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นได้ยินแต่เสียงเอะอะโวยวาย
พอออกมาก็เห็นการกอดรัดฟัดเหวี่ยงระหว่างคนงานกับผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ตอนที่คนตายจมลงไปในน้ำแบบนั้นนะครับ
โดยญาติยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่
เพราะว่าตอนเย็นประมาณสักห้าโมงเย็น
ยังนั่งสังสรรค์กันอยู่กับคนตายหน้าห้องเลยนะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมคนตายถึงข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมาทำอะไร
และจากการตรวจสอบสภาพศพคือไม่มีบาดแผลก็ตามแหละ
แต่ทำไมมีเลือดออกจากปากของคนตายได้อันนี้ทางญาติสงสัยนะครับ
ทีนี้นักข่าวแล้วก็ตำรวจก็สอบถามนายเอกไซซึ่งเป็นรอปภคนหนึ่งนะฮะ
เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองกำลังจะไปส่งใบงานให้หัวหน้างานอีกฝั่งหนึ่ง
พอเดินออกมาเห็นผู้ต้องสงสัยและชายอีกหนึ่งคนนะ
กำลังดึงดันกันไปมาชายอีกหนึ่งคนที่ว่านี่ไม่ใช่คนตายนะ
แล้วพอผู้ต้องสงสัยหันมาเห็นนายเอกไซซึ่งเป็นรอปภ.
ผู้ต้องสงสัยก็มาเดินกอดคอเขาเฉยเลย
เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยสลัดออกนะครับ
ทีนี้ผู้ต้องสงสัยมาฟัดกับเขาอีกทีคุณ
กันไปกันมานะฮะจนคนงานอีกฝั่งหนึ่งเห็นว่าน่าจะมีเรื่องกัน
ก็ช่วยกันจับผู้ต้องสงสัยแยกออกนะครับ
แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลไม่รู้เลยว่าผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านั้น
ไปทำอะไรกับคนตายหรือเปล่านะฮะ
ด้านของเจ้าหน้าที่เซอร์เวย์ซึ่งเป็นผู้หญิง
บอกเล่าให้ฟังบอกว่าเธอนั่งดื่มกินอยู่กับเพื่อน
จากนั้นผู้ต้องสงสัยมาบอกว่าให้ไปช่วยเพื่อนผมหน่อยช่วยเพื่อนผมหน่อย

เธอก็เลยห้ามเพื่อนไม่ให้ออกไปนะเพราะตอนนั้นกลัว
ผู้ต้องสงสัยมีลักษณะไม่ดีเลยคือเมามาก
แล้วก็ไม่รู้จักกันด้วยแต่ให้ไปช่วยใครก็ไม่รู้นะฮะ
ส่วนหยดเลือดที่เห็นเนี่ยคุณเห็นไหมฮะหยดเลือดเล็กเนี่ย
เขาบอกน่าจะเป็นหยดเลือดของผู้ต้องสงสัย
เพราะว่ามีบาดแผลที่หัวด้วยนะฮะ
นี่ฮะเหตุนี้นะฮะตำรวจยังไม่สรุปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็ต้องรอผลการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยก่อน
เพราะผู้ต้องสงสัยเมาแล้วก็ให้การวกวนมากนะครับ
รวมถึงรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในช่วงเช้านี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ